นาทีแฟนข่าวที่เป็นชาวสระแก้วมาคุยกันหน่อยฮะนี่มีสำนักเปิดใหม่อีกแล้วคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเปิดขึ้นมาเพื่อรักษาโรคให้กับชาวบ้าน แต่พิธีกรรมจะแปลกๆหน่อย อืม
แล้วมีคนร่วมพิธีเนี่ยเหมือนจะโดนอะไรสักอย่างสิงร่างด้วยนะ

แต่ว่าที่พระนครศรีอยุธยาครับ คุณผู้ชมฮะ เครือข่ายเส้นได้เนี่ยเขาไปเจอน้องคนหนึ่งครับ
ตาบวมปูดเลยฮะ แล้วมาเดินเร่ขายของอยู่ในปั๊มน้องเขาเป็นแบบนี้ฮะ อืม
แล้วแม่พาไปหาหมอเหรอ ไม่ มันเหมือนโดนต่อย หนูไม่โดนทำร้ายมาใช่ไหม พูดจริง ๆ พูดความจริงเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เยอะกว่านี้
มีไหมแล้วแล้วพรุ่งนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอคะ

ทำไมหนูมาขายของแถวนี้มันอุทัยกับที่นี่มันยังไม่ถึงสระบุรีเลยนะลูก

ปั๊มนี้ โอ้โห

น้องก็บวมช้ำปิดอยู่อย่างนั้นนะฮะ
คือตอนนี้มองเห็นเปล่าเนี่ย
โอ้โหลูกเอ้ย

ก็ต้องหิ้วตะกร้าขายแซนวิช
เครือข่ายเส้นได้เขาไปเจอเมื่อคืนวันพุธครับ

ถ้าทำเนี่ยบอกมาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ตังค์เยอะกว่าอีก

แล้วก็ถามด้วยนะน้องไม่ต้องไปโรงเรียนเหรอ

เราได้ภาพวงจรปิดมา

ขับมาส่งน้องแล้วน้องก็ลงจากบ่อหลังนะ

หยิบพวกตะก้าอุปกรณ์การขายเนี่ย

มันหนักถึงขนาดเวลาวางตะก้าซุดเลย

เจ้าของร้านค้าแถวนั้นครับบอกว่า

เดินเร่ขายแซนวิชทุกวันเลยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงห้าหกโมงเย็น
ตอนที่เจ้าของร้านนี่พี่คนซ้ายนี่นะเขาเห็นแผลที่เบ้าตาน้องก็แอบแปลกใจเหมือนกัน
มันไปโดนอะไรมาเลยเข้าไปถามน้อง
น้องเขาบอกพี่เจ้าของร้านค้าแบบนี้ว่าอ๋อน้องเขาปีนเครื่องซักผ้า
จะไปตากผ้าแล้วน้องตกลงมาเองครับ ตกลงมาจนเบ้าตาช้ำแทบจะปิดแบบนั้นเลย
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่าน้องเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนหนองน้ำส้มที่อุทัยอำเภออุทัยนะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่
ถามไปถามมาก็ทราบว่าแผลบริเวณดวงตาของน้อง
แล้วก็บริเวณใบหน้าเนี่ยเกิดจากการล้ม
เพราะว่าน้องไปปีนเครื่องซักผ้า ปีนอีท่าไหนให้แบบ โดนเบ้าตาได้อะ นั่นน่ะสิ
คือถ้าปีนเครื่องซักผ้าแล้วล้มลงมาก็แผลก็น่าจะที่หัวบ้างหรือตามตัว
แต่นี่แผลช้ำที่เบ้าตาอืมพอไปถามเรื่องขายของมาดีกว่า
บางครั้งน้องก็โดนตีบ้างนะ โดนตีบ้างเหมือนกัน ค่ะ
เวลาขายของไม่หมดครับ เอาล่ะเจ้าหน้าที่ได้เชิญ
พ่อเลี้ยงและแม่ของเด็กมาสอบสวนเลย
ทราบว่าเด็กเนี่ยเพิ่งจะมาขายแซนวิชเมื่อกลางปี
ที่ผ่านมานี่เองก่อนหน้านี้ขายกะหรี่ปั๊บมาก่อน
พ่อเลี้ยงเนี่ยจะมีหน้าที่ขับรถไปรับไปส่ง
โอ้โหขายดีนะพี่ปุ้ย ขายได้วันละ สองพันห้าร้อยเนี่ย ค่ะ
แล้วพ่อเลี้ยงกับแม่ก็จะให้เงินค่าขนมน้องเขาวันละสามสิบบาทครับ ครับ
ส่วนเรื่องที่เด็กให้ข้อมูลว่าโดนพ่อเลี้ยงกับแม่ตีนั้น
พ่อเลี้ยงยอมรับครับ พ่อเลี้ยงยอมรับว่ามีจริง
ผมตีบ้างเป็นบางทีเนื่องจากว่าเป็นคนอารมณ์ร้อน
ส่วนสาเหตุที่ตีก็เพราะว่าพูดอะไรไปเด็กก็ไม่ค่อยฟัง
ก็เลยทำโทษโดยการตบหัวไปบ้างตีด้วยสายยางบ้างครับ
ฟังแม่เด็กบ้างแม่เด็กบอกแม่เนี่ยไม่เคยตีลูกนะ
ส่วนใหญ่แค่จะดุด่าเท่านั้นเองเนื่องจากว่าลูกชอบโกหก
ส่วนแผลที่เบ้าตามาจากไหน แม่กับพ่อเลี้ยงยืนยันว่า
ไม่ไม่ไม่พวกเขาไม่ได้ทำร้ายลูกแต่ว่าตำรวจครับ
จะสอบสวนและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปฮะ
เชื่อไหม ก็ตัวน้อง เขา แต่ว่า
เด็กกับแม่พูดตรงกันนะเกี่ยวกับเรื่องตกลงมาแล้วกระแทกเครื่องซักผ้า
แต่ลักษณะแผล ถ้าโดนเครื่องซักผ้า มันจะเป็นอย่างนี้ไหม?
เออมันจะกระแทกอย่างนั้นเหรอ กระแทกเข้าไปตรงมุมเหรอ
คือถ้ามีแผลที่ตาก็น่าจะมีแผล ส่วนอื่นด้วย อืม ใช่ฮะ ไหนเรียนโรงเรียนอะไรนะ ใช่ รอบๆใช่ไหมโรงเรียน
หัวต้องแตกไหม แต่ลักษณะ เรื่องนี้ต้องนะฮะต้องต้องมาสอบให้สหวิชาชีพ
สหวิชาชีพเขาจะมีวิธี ใช่วิธีไล่วิธีต้อน
คือถ้าไปถามแบบนี้น้องเขาอาจจะรู้สึกกดดันรู้สึกไม่กล้ากลัว
พ่อเลี้ยงกับแม่อยู่ ครับแต่อันนี้ก็เราไม่รู้นะ
เราไม่ได้ตัดสินนะว่าตกลงแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ